ที่เกิดขึ้นก็ อ่าก็คือกวางกวาง

เซอร์ไพรส์เขาอะไรอย่างเงี้ยคือเขาไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ก็ไปร้านอาหารของเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ มีแบบเหมือนให้
ให้เขาช่วยเตรียมนู่นเตรียมนี่เตรียมตามที่เราเราจดจดไว้อะไรอย่าง
ครับผมแล้วก็ พอเขาขึ้นไปถึงชั้นสองอะไรอย่างเงี้ยก็ หน้าเวอเพราะเขา ไม่
ปกติเขาจะไม่ค่อยเจอเพื่อนเขาใช่ไหมครับผมก็เพื่อนเขาครบทุกคนอะไรอย่างเงี้ย
เพื่อนกวางครบแล้วก็จุดผู้แล้วก็คุกเข่าขอ
อะไรอย่างเงี้ยครับผม ประมาณต้นปี

คือตั้งแต่ตอนเช้าแล้วเขาบอกว่าใส่เสื้อตัวนี้ออกมาสิซึ่งเป็นเสื้อที่แบบเขาส่งมาให้

ก็หวาก็ถามใส่อะไรดีอะ
เดี๋ยวเราถ่ายแค่ครึ่งบนอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปทำงานมาก็ไม่ได้เอกใจอะไร
แล้วพอขึ้นไปก็ก็เห็นว่าแบบอุ๊ยขวัญก็ไปหลบอยู่ตรงบันไดก็เห็นว่าคนเยอะเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็ซึ้ง
จริงวันนั้นพูดว่าอะไรยังไม่ค่อยได้ยินเลยอะ
เพราะว่าเขาก็เป็นคนดีนะคะ แล้วเราก็ประทับใจในตัวเขาอะค่ะ มีเป็นคุยแต่ว่าไม่ได้
พูดว่าขนาดว่าเราจะจะต้องแต่งใช่ไม่ได้ใช้คำนี้นะครับผมแล้วก็คือแต่ว่าเรามี aim มี goal เดียวกันก็คือแบบเราจะใช้ชีวิตด้วยกันในแบบในอนาคตแบบเราจะเรียน
วิธีการใช้ชีวิตนู่นนี่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็มันก็ใกล้เคียงคำว่าแบบเหมือนเราคุยเรื่องแต่งงานกันอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ยังไม่
เคยคุยขนาดแบบว่าแต่งหน้าอะไรอย่างนี้ครับก็คือร่วมมาวันพิเศษวันที่ขอวันเดียว
ก็ตอนแรกเนี่ยผมผมต้องบอกอย่างนี้ครับ
คือตัวผมเองเนี่ยเพื่อนก็เซอร์ไพรส์เหมือนกัน
เพราะว่าคือเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องแต่งงานเลยตั้งแต่ผ่านมานะครับผม
แล้วก็คือมีเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนสนิทนะครับ
ก็ยังถามอยู่เลยบอกว่าเฮ้ยพี่แบบพี่เปลี่ยนปุ๊บปั๊บอย่างนี้เลยนะแบบ
ก่อนหน้านี้พี่ยังพูดว่าพี่ไม่เชื่ออะไรอย่างนี้ครับ
ก็คือตอนนั้นเรามีคำถามในหัวว่า
เราเนี่ยไม่เชื่อเรื่องแต่งงานหรือว่าเรายังไม่เจอกันแน่อะไรอย่างนี้
คือเราก็เลยให้คำตอบตัวเองไม่ได้อะไรอย่างนี้ครับ
แต่ว่าพอถึงวันหนึ่งมันอ๋อเข้าใจแล้วว่า
คนที่แบบเขาจะแต่งงานเขาเขารู้สึกอย่างนี้นี่เองอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วซึ่ง ว่าอะไรนะคะ พิสูจน์
จริงอย่างที่บอกนะคะว่าเราเรียนรู้กันมาจากความเป็นเพื่อน
เพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยความที่ว่าเราคุยกันได้ค่อนข้างหลากหลายอะค่ะ
คือเราคุยกันได้ในทุกเรื่องค่ะ
แล้วก็หลายครั้งที่เรามีปัญหา
แล้วเขาก็เป็นคนที่เข้ามาซัพพอร์ต
แล้วก็หวานรู้สึกว่าในความในมุมที่เขาเป็นอย่างนี้ไม่ค่อยยิ้มอะไรอย่างนี้

เขาก็มีมุมอ่อนโยนมีมุมที่น่ารัก

เขาไม่ได้แค่เข้ากับหวานได้เขาสามารถเข้ากับครอบครัวหวานได้คุณพ่อคุณแม่แล้วก็เพื่อนๆด้วยอะค่ะ ค่ะ หลายคนตกใจว่าเร็วไป ผม

อันนี้คือก็มีหลายคนถามเหมือนกัน
กระทั่งคนรอบตัวอะไรอย่างนี้ครับถามว่าเร็วไปไหม
ตอนแรกอันนี้คือแบบความความคิดแรกแวบแรกของคนรอบตัวคือเร็วไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าคือกวางมองอย่างนี้ครับกวางมองว่าคือครั้งนี้มันไม่ใช่การทดลองแล้วครับ
เพราะว่าเราอายุเราไม่ใช่แบบจะมาทดลองชอบใครรักใครอะไรอย่างนี้แล้ว
มันคือแบบมันคือว่าเราต้องพยายามทำให้ครั้งนี้มันสำเร็จมากกว่า
มากกว่าแบบลองแล้วว่าไม่ใช่ก็ไม่ใช่ก็เลิกอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่อย่างนั้นแล้วอะไรอย่างเงี้ย.
อันนี้ก็เลยรู้สึกว่าแทนที่เราจะไปเสียเวลาอีกตั้งนานเลยใช่ไหมครับ
เรามีตอนนี้ดำเนินมาครึ่งชีวิตแล้วเหลือแค่ครึ่งชีวิตเอง
แทนที่เราจะเอาเวลาที่เหลือไปมีความสุขแบบเป็นชีวิตคู่เป็นครอบครัวอะไรเงี้ยก็คิดว่ามันเลยไม่จำเป็นต้องมีรอเวลาอะไรนานมากแค่นั้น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

จองไว้ก่อนยังไงบ้างคะ
อันนี้ต้องปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ก่อนครับ
ว่าทั้งสองฝ่ายว่าเขาโอเคกันที่ช่วงประมาณไหน
แต่ว่าถ้าในความคิดผมเนี่ย

แต่ว่าก็คือเขาห่วงเรื่องการวางแผนพวกวิธีการอะไรพวกนี้เพราะว่าเพราะว่าเราก็ไม่เคยใช่ไหม
ก็คุณพ่อคุณแม่ทั้งสองฝ่ายก็แบบแนะนำวิธีนู่นนี่อะไร
ก็เดี๋ยวค่อยรวบรวมมาจัดการกันอะไรอย่างนี้ครับ
พ่อแม่ก็บอกว่าแบบก็เขาวางใจที่แบบให้เราเป็นคนดูแล ครับ ใช่ครับผม
เหนื่อยมากในการเซอร์ไพรส์ที่จับผิดสุดๆเลยคนนี้
โอเคก็รอเหลือเตรียมงานเนาะ ครับ ระยะเวลาประมาณ ใช่ค่ะ

เชิญพี่ๆด้วยนะคะ โอเคขอบคุณค่ะ ครับ